เริ่มกันที่ควันหลงหลังเกม เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ

ซึ่งไทยแพ้อินโดนีเซียไป หนึ่งต่อสอง เมื่อวานนี้นะครับ
ในเกมก็มีเหตุการณ์ที่ผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับ

ขณะเดียวกันนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันของไทย
ที่จะลงเตะเกมนัดสองนะครับวันเสาร์นี้
ก็เตรียมเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
เพื่อคุ้มครองแฟนบอลทีมเยือนครับ
เริ่มกันที่เจ้าหน้าที่ควบคุมการแข่งขัน

นัดแรกที่ไทยบุกไปแพ้อินโดนีเซีย หนึ่งต่อ สอง
ได้ทำรายงานถึงการที่แฟนบอลอินโดนีเซีย
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ

ในนัดนี้นะครับได้มีแฟนบอลอินโดนีเซียจำนวนหนึ่ง
จุดพลุแฟร์ในสนามปากันซาลี
รวมถึงมีการยิงเลเซอร์ลงมารบกวนการเล่นของทางฝั่งไทย
ซึ่งรายงานชิ้นนี้จะมีผลต่อบทลงโทษต่ออินโดนีเซีย
ในฐานะเจ้าบ้านในอนาคตต่อไปครับ

อุปนายกฝ่ายจัดการแข่งขันสมาคมกีฬาฟุตบอล
ได้เปิดเผยว่าในเกมนัดชิงชนะเลิศนัดที่
ที่ทีมไทยจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับอินโดนีเซียวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ
ได้มีการจัดเตรียมดูแลความปลอดภัยในระดับสูง
ซึ่งเทียบเท่ากับแมชที่ไทยเป็นเจ้าบ้านในศึกฟุตบอลโลก สองพัน

เพื่อเป็นการช่วยดูแลแฟนบอลทีมเยือน
อีกทั้งยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
มีการตรวจสอบแฟนบอลตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสนาม
และไม่ให้มีการปิดหน้าเข้าสนาม
พร้อมกันนี้ยังได้เรียกร้องให้ไทยเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับผู้มาเยือน

ไทยจะกลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา

นักเตะไทยจะเดินทางกลับจากอินโดนีเซีย
ถึงสนามบินสุวรรณภูมิในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้า นาทีครับ

แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ